ศรีธรรมราชหนุ่มคนนี้เป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารร้านอาหารร้านหนึ่งคุณผู้ชมฮะ เนี่ยเขาระดมหากันอยู่ หายไปตั้งเจ็ดวันเห็นบอกน้อยใจไม่รู้น้อยใจอะไรหายไป หลังเมน เจ็ดวันหาไม่เจอครับญาติให้หมอดูมาช่วยดูหน่อยบอกว่าอยู่ที่ต่ำๆหลังวัดเอ๊ยยังไงเนี่ยคุณผู้ชมจะเจอไหมเนี่ยพี่สอา แล้ว ยังไงครับอ้าว ค่ะเหรออืม หือาวของคนที่หายไปคือคนนี้ครับ คนที่หายชื่อเอกพจน์ในสะนะส่วนนี้พี่สาวเอาถ่ ค่ะ
ใส่เครื่องเส้นใส่อาหารคาวหวานมาบางพลูมาจุดธูปเทียนขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางให้ช่วยเปิดทางให้หน่อยจะได้เจอน้องชาย หลังจากที่ชุดประดาน้ำเนี่ยลงงมงมหาในคลองสังข้างวัดท่ายางที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแต่งมเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอครับ โดยเอกพจน์คนที่หายตัวไปเนี่ยอายุยี่สิบเก้าปีและเป็นหนึ่งในทีมเสิร์ฟอาหารของร้าน ฟ้าใสซิตี้แล้วก็เดิน
หายไปหลังเมนวัดท่ายางตั้งแต่บ่ายสองของวันอังคารที่แล้วอะห้ากันยายนเจ็ดวันผ่านไปไม่มีใครเจอเลยญาติกับเพื่อน ก็เกรงว่าเอเอกพจน์จะคิดสั้นเดินลงน้ำฆ่าตัวตายหรือเปล่า ญาติไปแจ้งความคนหายไว้แล้วครับที่สภ.ทุ่งใหญ่ ภาพทางซ้ายคือตอนที่เจ้าหน้าที่เขาลงไปงมค้นหากัน จากนั้นเนี่ยมีการไปหาหมอดูร่างทรงคุณผู้ชมฮะคือญาติญาติเขาต้องเอาทุกทางอะ ให้ทางไหนช่วยได้ก็ต้องต้องไปหาทางนั้นไป
หาหมอดูหมอดูร่างทรงทำนายว่าเอกพจน์เนี่ยอยู่ในที่ต่ำ ด้านหลังวัดท่ายาง เขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะหมายถึงคลองสังนี่แหละประสานกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินมาเลยนำนักประดาน้ำมางมค้นหากันกับเรือยนต์ของฝ่ายปกครองมาสมทบด้วย เริ่มค้นหาตั้งแต่ช่วงเย็นจนค่ำค่ะ ยาวไปยันสามทุ่มครึ่งยังไม่เจอก็เลย ยุติการค้นหาไปก่อนคุณผู้ชมมันเริ่มมืดแล้ว อืมค่ะทีนี้ก็ต้องคุยกับคนที่เขาถือว่าเป็นหัวหน้า

ให้ข้อมูลบอกว่าก่อนหน้านี้พ่อของเอกพจน์อะก็จมน้ำเสียชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูนะหลังจากที่ยุติการค้นหาไปช่วงสามทุ่มครึ่งใช่ไหม เดี๋ยวต้องดูเรื่องการปฏิบัติการค้นหาต่อด้วยค่ะ ครับ อืม